ไปดูความคืบหน้าหลังจากที่มีดีเจคนหนึ่งเขาขับรถตามรถบรรทุกไปแล้วกล้องหน้ารถเขาจับภาพเอาไว้ได้

มีรถบรรทุกกับรถเก่งก็ขับปาดไปปาดมาสักพักหนึ่งครับ
คนขับรถบรรทุกควักปืนยิงใส่รถเก๋งไปสองนัด
โอ้โหแล้วก็ขับหนีออกไปเลยครับ
แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างรถคันนี้จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ก็เป็นรถของดีเจเจมส์นะฮะที่เขาสามารถจับภาพเอาไว้ได้เนี่ยครับ
เป็นนาทีที่รถบรรทุกสิบล้อนะครับ
หมายเลขทะเบียน เจ็ด หนึ่ง แปด แปด เก้า หนึ่ง จังหวัดนครปฐม
ใช้ปืนยิงใส่รถเก๋งสีขาวคู่กรณีนะครับ
เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นช่วงค่ำของยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
บริเวณแถวหน้าร้านอาหารแถวท่าแรงบางเขนนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานช่วงสักบ่ายนะฮะที่สนบางเขน
นายสุรศักดิ์อินชรานุษย์อายุยี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นชาวกำแพงเพชรและเป็นคนขับรถบรรทุกนี่ครับ
เดินทางมามอบตัวกับตำรวจสนบางเขน
แล้วก็นำปืนไทยประดิษฐ์คล้ายกับปืนแมกกาซีนขนาดจุดสามแปด
มามอบให้กับตำรวจด้วยนะครับ
ตำรวจก็จับกลุ่มตามหมายสารอาญารัชดาพิเศษ
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเล็งเห็นผลและทำให้เสียทรัพย์
แล้วผู้ก่อเหตุก็คือคนขับรถ
พูดสั้นกับนักข่าวตอนเดินเข้าไปนะครับบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตัวเขาไม่ตั้งใจยิงและไม่ได้เมาด้วย

เนื่องจากว่ารถเก่งเองก็ขับรถปาดเขา
มีการบีดแร่ใส่มีการเปิดไฟสูงใส่
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะก็ยิงไปนะครับ
กเหรอฮะ แล้ววันนั้นตั้งใจยิงกี่นัดครับ ครับ ก็ ไม่ได้ตั้งใจอะพี่ แล้วเรามีเราดื่มสุรามาก่อนหรือว่าอะไรก่อนหรือเปล่า ไม่ครับ พันตำรวจเอกอำนาจเปิดเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็สารภาพทุกข้อหานะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขับรถไปรับดินที่ถนนกำแพงเพชรหก แล้วก็เอาดินเนี่ยไปลงที่ย่านคลองหกลำลูกกา
สำหรับมูลเหตุเขาบอกว่าเกิดจากการที่เขากับรถเก่งเนี่ยขับรถปาดกันสักสองสามรอบแล้วปาดกันอยู่
สามกิโลได้นะฮะแล้วรถเก่งเนี่ยบีดแรยาวเปิดไฟสูงใส่ไล่แบบนี้นะฮะ
ที่เขาตั้งลำกล้องไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย

จากนั้นก็ขับรถเนี่ยแล้วก็ไปหาแม่ที่สมุทรปราการ
แล้วก็พอเห็นเป็นข่าวโดนซะแล้ว
ติดต่อให้ในจ้างพามอบตัวนะครับ
ส่วนปืนคำถามคือเอามาจากไหน

เก็บมาเออเก็บได้จากแคมป์คนงานก่อสร้าง
ซึ่งก็จำที่ไม่ได้ว่าไปเก็บมาจากตรงไหน
เออเก็บมาแล้วสองสามวันนะฮะ
แล้วปืนพอเก็บมาเอาไว้ในรถใช่ไหม

ด้วยความโกรธปืนมีนี่
ขับปาดหน้านี่ยิงซะเลย

หลังจากนี้ก็จะมีการเอารถสิบล้อไปตรวจสอบ

รวมทั้งปืนเนี่ยต้องไปตรวจสอบด้วยนะครับ
เรื่องของกระสุนเรื่องของทะเบียนเป็นอย่างไร

เอาไปฟังเสียงของตำรวจนะครับ

เป็นอาวุธปืนที่

เป็นเหมือนปืนบีบีกันประกอบเอง
แต่ใช้กระสุนปืนขนาด สามแปดศูนย์ ครับ

แจ้งว่าเจอมาครับเจอมาแล้วเก็บไว้ในรถ
แล้วก็ใส่กระเป๋าไว้วันเกิดเหตุก็พอดีมี มีการกระทบกระทั่ง

ครับ เขามีเจตนาที่ยิงหมายจะเอาชีวิตเลยไหมครับ
หรือว่าแค่ต้องการจะยิงข่มขู่ ก็อันนี้ก็

ค้านการประกันตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ
มีปืนแล้วมันใจร้อนนะอันนี้เป็นประโยคที่ใครหลายคนก็พูดเหมือนกัน